ข่าวนี้บอกเลยนะคะเราต้องยึดคตินะคะบอกว่าทำบุญสวยชาตินี้
แต่ว่าถ้าทำหน้าสวยทำบุญสวยชาติหน้า ทำหน้าสวยชาตินี้
ขอใหม่ขอใหม่
ทำวุนสวยชาติหน้าทำหน้าสวยวันนี้โอ้โฮโอ้โฮนะคะ
แล้วคตินี้นะคะพี่ดาวมะยุรีพี่สาวของเราเนี่ย
ก็ใช้มาตลอดค่ะเพราะว่าเท่าที่เราติดตามข่าวมาตลอดยี่สิบปีนะคะ
ที่พี่ดาวมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการทำศัลยกรรมค่ะ
เดี๋ยวแก่คางเดี๋ยวทำตาซึ่งก็มีหลายครั้งหลายผลที่แบบมันพลาด

ยิ่งล่าสุดนะคะกับการตัดสินใจทำศัยกรรมแก้คางที่ผิดรูป
หลังจากที่แก้แล้วก็แก้อีกนะคะ

โดนชาวเน็ตแซะอีกชาวเน็ตแซะอีกนะคะว่า
เสพติดศัยกรรมหรือเปล่า
หน้าเหมือนตุ๊กตายางบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ
ซึ่งวันก่อนนะคะพี่ดาวก็มาพร้อมกับหน้าใหม่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยค่ะ
เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
ครั้งนี้นะคะพี่ดาวบอกว่าพอใจกับหน้านี้สุด

พร้อมกับฝากถึงคนที่บูลลี่นะคะว่า
ให้เข้าอกเข้าใจคนที่ทำหน้าทำตาอย่างนี้หน่อยนะคะ
มันต้องมีเวลาพักฟื้นให้หน้าเข้าที่

สำหรับใครที่ด่าพี่ดาวก็ไม่ติดใจอะไรนะคะ
เพราะขอเอาธรรมะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย
เข้าช่วยแล้วก็ทำบุญแผ่เมตตาให้
จะได้ไม่ต้องมายุ่งกันอีก
บูลลี่เยอะมากแล้วก็แรงด้วยนะคะ

พอแล้วยายสังขารไม่เที่ยงอันนี้เข้าใจเลยสังขารไม่เที่ยงแต่เราจะ
ไปตามสังขารทำไมล่ะคะ เราก็ต้องให้หน้าสวย เขาเรียกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง

พวกที่เป็นนักมือคีย์บอร์ดเนี่ยชอบแบบนั้น
สงสัยมันสงสัยพวกเขาคงมีความสุข

เป็นพวกสัมภเวสีสำหรับเรา

ใส่บาททุกเช้าก่อนนอนทุกคืนสวดมนต์ก็แผ่บุญให้พวกเขาค่ะ

บอกแล้วว่าพี่ดาวเนี่ยเขาแผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร

เพราะว่าพี่แกชอบส่งรูปทำบุญมาให้ขวัญดูตลอดเลยในไลน์หรือในอะไรอย่างนี้